ท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสักสามทุ่มครึ่งมันมีเหตุ
ทำร้ายกันที่อู่รถเมย์นะฮะ
อู่รถเมย์สายสามสิบเก้านะครับ

คือทางฝั่งคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของการแย่งผู้โดยสารกันฝั่งนั้น
ทั้งสองฝ่ายแล้วนะฮะแต่ว่าให้ท่านไปดูคลิปก่อนดีกว่าคลิปในช่วงเวลาที่
พนักงานขับรถเมย์ผู้หญิงคนนี้บอกว่าถูกบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะลักษณะเถียงกันไปเถียงกันมานะครับ
สุดท้ายแล้วโชเฟอร์รถเมย์นะครับ
เป็นรถร่วมบริการสายสามสิบเก้าวิ่งธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เธอบาดเจ็บนะครับ
นางสาวธิตาพาพึ่งทองหรือว่าพึ่งอายุสามสิบห้าปีนะครับ

ผากแตกปากแตกเลือดออกจมูกเลือดออกในตาหูอื้อทั้งสองข้าง

ฝีมือของแก๊งหงซิ่งมาเฟียขาใหญ่ย่านรังสิต
แล้วก็เป็นพวกขับรถมินิบัสสายสามสิบเก้า

บุกมาทำร้ายเธอเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
อู่รถเมย่านรังสิตมากันเป็นสิบคน
แก๊งหงซิ่งเนี่ยนำโดยในปานแล้วก็ในไป๊
ขับกระบะสี่ประตูมานะครับเข้ามาแล้วมีจักรยานยนต์อีกห้าหกคัน
ถือมงถือไม้หน้าสามมาเต็มไปหมด
ตอนนั้นมีสามีเธอกับเพื่อนที่ทำงานในอู่เนี่ยพยายามช่วยห้าม
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยในปานเนี่ยนะพอมีคนมาห้ามเนี่ย
มาช่วยเนี่ย ล้วงเข้าไปในเหมือนกับจะไปหยิบอะไรในกระเป๋าสะพาย
แล้วพูดว่าเดี๋ยวยิงเลยนี่ฮะสุดท้ายก็มีสาวประเภทสองคนหนึ่ง
ก็มารุมทำร้ายเธอด้วยนะฮะเธอบอกว่าตอนนั้นโดนรุมจนแบบไม่รู้ว่า
ถูกอาวุธอะไรเข้าไปบ้างนะครับสุดท้ายแล้วก่อนที่พวกนี้เนี่ย
จะแยกจากไปเนี่ยก็คือมีตำรวจเนี่ยมาสายตรวจมานะครับ
ห้ามให้แยกจากกันแล้วก็ไล่คนที่ทำร้ายเธอเนี่ยให้กลับไป
แต่ทำไมตำรวจไม่ยอมจับตัวเธอบอกเธอสงสัยมากนะครับ
หลังเกิดเหตุเธอเลยไปแจ้งความที่สพประตูน้ำจุลาลงกรที่ปฐุมธานีนะครับ
นี่ฮะแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
คุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ก็เจอคนเจ็บนะฮะนางสาวธิตภาเนี่ยนี่ฮะเธอบอกว่านี่คือรถสายสามสิบเก้าที่เธอขับอยู่
นี่ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะเธอบอกว่าสาเหตุก็คือมาจากการแย่งผู้โดยสาร
เพราะรถมินิบัสสายสามสิบเก้าชอบจอดแช่แล้วขวางที่ป้ายรถเมย์คอปอ
หรือว่ากรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศแถวเขตสายไหมกรุงเทพนะฮะอ่า
ตรงนี้นะฮะเธอบอกนะครับแถวนั้นเนี่ยมันอยู่ใต้รถไฟฟ้าผู้โดยสารก็เยอะ
ก็เลยชอบไปจอดแช่มินิบัสอะ ส่วนของเธอเธอก็ต้องวิ่งรับผู้โดยสารในเส้นนี้นี่แหละนะครับ
แล้วมีปัญหากันอยู่ตลอดเดี๋ยวฟังนะฮะ เดือดร้อนนะพี่หนูโดนทำร้ายแบบเนี้ย แล้วครอบครัวหนูจะทำมาหากินอะไรอะ
ข่มเหงแบบเนี้ย ค่ะโดนสองรอบแล้วเออหนูคิดว่าเขาควรจะออกไปจากตรงเนี้ย ถ้าจะตั้งตัวเป็นอันธพาลแบบนี้ เขาไม่น่าจะมาอยู่ในแบบนี้อะค่ะ คือรถที่พวกเราวิ่งก็คือไม่ปลอดภัยเนาะ ไม่ปลอดภัยเลยแล้วก็เดือดร้อนไปถึงผู้โดยสารที่เขามาใช้บริการรถสาธารณะ
เขาต้องมาเดือดร้อนวิ่งขึ้นวิ่งลงความปลอดภัยก็ไม่มี
แล้วเขาจะมองภาพลักษณ์ของการบริการของรถเมย์แบบไหน
เพราะในคลิปจะได้ยินเสียงคอปอคอปออะไรด้วยใช่นะฮะ
สามีของนางสาวธิตภาที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่า ก่อนจะมีเรื่องกันที่อู่เมื่อคืนนี้เนี่ย
มีคนขับรถเมย์อู่เดียวกันคนหนึ่งเป็นผู้หญิงโทรมาบอกนะบอกว่ามีเรื่องกับเมมินิบัสสายสามสิบเก้านะ

เพราะว่าถูกเมมินิบัสสายสามสิบเก้าเนี่ยถอยหลังมาขวางไม่ให้เข้าไปจอดป้ายรถเมล์คอปอเหมือนกับที่ภรรยาเขาโดนเลยนะครับ
นายสมชายสามีของนางสาวธีรภาคนเจ็บบอกว่าก็เลยโทรไปหากลุ่มคนขับมินิบัส แล้วถูกด่ากลับมา
แล้วก็ถามต่อว่าอยู่ที่ไหน นายสมชายบอกผมก็เลยบอกอยู่ว่าอยู่อู่นะอยู่อู่ฝั่งปลายสายพวกนั้นก็บอกว่ารอแป๊บ
แล้วก็เนี่ยฮะมาถึงก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิป ภรรยาเขาก็ถูกทำลงทำร้ายไม่รู้ว่าคิดว่าเป็นคนที่ว่าโทรไปมาฟ้องมาฟ้องอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายคุณนำโชคก็เลยไปคุยกับ
คือไปหาจนเจอแก๊งหงซิ่ง ตามที่คุณธิตภาเขาบอกอะ
บอกว่าเป็นกลุ่มที่มาทำร้ายนะครับก็เจอกับคนที่ชื่อปานจริงนะฮะ
นี่นะฮะที่บอกว่าอยู่ในคลิปนะครับแล้วทำร้ายเขาครับ
ไปเจอแถวห้างแถวรังสิตนี่แหละ
ปานเนี่ยบอกว่าใช่เมื่อคืนไปจริงในคลิปเนี่ยใช่ไปจริง
แต่ไม่ใช่เป็นสิบคนไปกันแค่ห้าคนที่เหลือไทยมุง
แล้วไม่ได้รุมทำร้ายนางสาวธีตาพาด้วย
มันเป็นเหตุผู้หญิงรุมตบกันผมไม่เกี่ยวข้องเลย
ที่บอกว่าผมชักปืนมาขู่ยิงไม่มีฮะแค่พูดขู่
แล้วไม่ได้เป็นสมาชิกแก๊งหงซิ่งอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรทั้งสิ้นไม่มีตำรวจมาช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น

แล้วก็มีปัญหากันมาตลอดเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกัน
เพราะสิ่งที่นางสาวธิตภาให้ข้อมูลออกไปเนี่ยถือว่าทำให้ฝั่งเขาได้รับความเสียหาย
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า เดี๋ยวก็ให้ทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องมาสอบสวนกันก่อนอะ
ว่าตกลงเรื่องราวเป็นยังไงใครทำแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง

ใช่แล้วก็ข้อมูลไม่ตรงกันสองฝ่ายแต่ที่แน่ก็มีคนบาดเจ็บไงฮะ